ไปดูอีกหนึ่งเรื่องสร้างความฮือฮาให้กับชาวเน็ตได้แบบว่าโอ้โหคนแปลกใจกันมาก
มีเจ้าของสุนัขเขาขึ้นป้ายไวนิวเอาไว้
จัดเลี้ยงโต๊ะจีนใหญ่เป็นการต้อนรับน้องหมากลับบ้าน

ว่าถ้าหมากลับมาจะเลี้ยงโต๊ะจีน

หรือว่ามันรู้ว่าถ้ากลับมาจะได้เลี้ยงโต๊ะจีน

งานจัดเลี้ยงลูกหมูคืนสู่เย่าหลังจากหายไปห้าวัน
กำหนดจัดงานเสาร์ที่ ยี่สิบหก มกราคมนี้ หกโมงเย็นเป็นต้นไป
ยังไม่ถึงนะ เออไม่รู้เดี๋ยวออกข่าวไปคน คนจะแห่ไปหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ ยังค่ะ พรุ่งนี้
ทีมข่าวสอบถามไปยังผู้โพสต์
เธอชื่อนานาบอกว่าเธอเนี่ยไม่ได้เป็นเจ้าของหมา
แต่รู้จักสนิทกันกับเจ้าของหมา
เจ้าของหมาอยู่ท้ายซอยลาดพร้าวร้อยหนึ่ง

การจัดงานเลี้ยโต๊ะจีนทำไมต้องทำแบบนี้

เขาก็เลยไปบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หนึ่งบอกว่า
ถ้าลูกหมูกลับมาบ้านจะเลี้ยงโต๊ะจีน

ลูกหมูเดินกลับมาที่บ้าน

ก็ไม่ทราบก็เลยอ้าวก็ต้องแก้บนสิ
บนเอาไว้ถ้าลูกหมูกลับมาต้องเลี้ยงโต๊ะจีน
หนูลูกหมูหรือหนูลูกมอมเนี่ย

ก็เลยถือโอกาสนี้เพื่อนมากินโต๊ะจีน

มีบุญจริงนะ

แล้วก็อาหารก็มีคนหาให้กิน ไปนอนในห้องแอร์มีผ้าห่ม
ถึงเวลาไปอ้อนเขาหน่อยเขาก็